เหตุการณ์ที่สับสนแล้วก็งงมาก
คือผู้ชายคนนึงเนี่ยเขาแต่งงานมีภรรยาแล้วก็มีลูก
แล้วสุดท้ายก็เลิกรากันไปแต่ยังไม่ได้จดไม่ได้จดทะเบียนหย่า
จดทะเบียนสมรสแต่ว่าไม่ได้หย่าแล้วผู้ชายก็มีภรรยาใหม่
ทีนี้มีอยู่วันหนึ่งเหรนของฝ่ายชายเนี่ยโทรมาหาลูกสาวบอกว่า
พ่อพี่เสียแล้วนะเกิดอุบัติเหตุรถชนกับรถพ่วง
เธอกับแม่ก็ช็อกมากก็โอ้ย ไปกู้งงกู้เงินอะไรมาจัดงานทรงงานศพ
เนี่ยเหรนส่งรูปนี้มาให้อะค่ะบอกนี่ร่างพ่อ
พ่อตายแล้ว บอกพ่อตายแล้ว
คือเธอก็ กู้เงินเลยนะเพราะว่างานศพจริงๆมันมันหลายหลายบาทอยู่นะพี่อุ๋ย ใช่ไงคะไปกู้เงินมางานทรงงานศพประมาณห้าหกหมื่นได้อะค่ะทีนี้งานศพที่จัดสวดไปคืนนึงแล้วไม่มีร่างพ่อในโลงมีแค่เส้นผมหลานอะเอาเส้นผมขี่รถเอาเส้นผมมาให้แล้วบอกว่าร่างพ่อบริจาคให้โรงพยาบาล ร่วมกตัญญูอย่างนี้
ไปแล้วมาได้แค่เส้นผมสวดไปหนึ่งคืนคืนที่สองมันดูทำแม่งทำแม่งตะหิดตะหิดยังไง
ไม่รู้เช็คไปเช็คมาอีกทีนึงเอ้าพ่อไม่ได้ตาย เอาแล้วยังไงล่ะเนี่ยแล้วทำไมมาบอกว่าตายมันเรื่องอะไรกันแน่ เขาบอกเอ๊ะหรือเป็นประเด็นเรื่องไม่อยากแบ่งเงินประกันหรือเปล่าอ้าว เออ
เพราะว่าพ่อเนี่ยทำประกันชีวิตเอาไว้ ถ้าเสียชีวิตจะได้ล้านสี่นี่ คือพูด
นี่คือผู้ตายใช่ไหม อ่า นี่คือผู้ตายทิพย์ ผู้ตายทิพย์คือพ่อนี่แหละ
เพราะพ่อจริงคือยังไม่ตาย อะ เรื่องนี้นะคะฝั่งลูกสาวเนี่ยคือคุณอภิชยาดา
เธอก็มาที่สพท่าเรือเลยนะคะมาแจ้งความพร้อมกับนายสรรพสิทธิ์
นายสรรพสิทธิ์คนนี้เป็นใครเป็นเจ้าของร้านดอกไม้ค่ะ
ที่เธอจ้างไปจัดดอกไม้งานศพพ่ออะอืม
เพราะว่านายสรรพสิทธิ์คนนี้เขาก็เสียหายเพราะเขาไม่ได้เงินค่าจัดดอกไม้
เขาก็ต้องมาแจ้งความคุณอภิชยาดาคือลูกสาวก่อนอ่า
แล้วลูกสาวเธอก็ต้องแจ้งความเหลนของพ่อที่เป็นคนโทรมาบอกว่าพ่อเธอตายอะ
พ่อเธอเนี่ยนะคะชื่อนิวัฒน์หรือวิรัติสิงห์ทอง
ถามว่าเอาทำไมมีสองชื่อก็เหรนบอกพ่อเปลี่ยนชื่อครับ
แต่ว่าเธอรู้จักพ่อก็คือชื่อนิวัฒน์นี่แหละ
ส่วนเหรนของพ่อที่มาแจ้งเธอว่าพ่อเธอตายเนี่ยชื่อบอล
บอกว่าบอลโทรมาหาเธอว่าพ่อประสบอุบัติเหตุขับกระบะ
ถูกรถพ่วงชนเสียชีวิตเมื่อวันที่สี่มีนาคม
เธอก็จัดงานศพไปหนึ่งคืนแล้ว จนมารู้ว่าตายทิพย์
ทีเนี้ยร้านดอกมงดอกไม้ที่จ้างเขามาจัดงานเนี่ย
ก็เอาเอาละสิไม่มีเงินจ่ายเขาเพราะว่า ค่าจ้างเนี่ย
สี่หมื่นสามพันห้าร้อย บาท โลงสามชั้น หนึ่งหมื่นสองพัน บาท
ม่านหลังหีบอีกสองพันห้าร้อยบาท ดอกไม้หน้าหีบอีกสองหมื่นบาท
ขนมเลี้ยงแขกอีก หนึ่งพันแปดร้อย บาท ซองพระอีก หนึ่งพันสองร้อย บาท
เลี้ยงพระเลี้ยงแขกอีกหกพันบาท ทีมข่าวเราเลยเอ๊ะมันยังไงล่ะ

อยู่ที่อำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ก็ไปคุยกับคุณอภิชยาดานี่แหละ เธอบอก สี่ มีนาคมบอลน่ะโทรมาบอกว่า
พ่อโดนรถชนที่อำเภอบ้านหมอคือต้องบอกก่อนว่าพอพ่อแยกทางกับแม่แล้วเนี่ย
พ่อก็ไปอยู่อีกบ้านหนึ่งกับภรรยาใหม่เธอถามย้ำไปแล้วนะว่าจริงเหรอบอล
บอกเฮ้ยจะโกหกทำไมอะเรื่องแบบนี้เธอก็พยายามเร่งจะหารถ
จะตีรถไปดูพ่อที่อำเภอบ้านหมอระหว่างทางบอลก็บอกว่า
ตอนนี้เขาส่งศพพ่อไปที่โรงพยาบาลพระพุทธบาทแล้วนะ
แล้วก็ส่งรูปเมื่อสักครู่นี้ค่ะเนี่ยรูปนี้ที่มีร่วมกระตันยูห่อศพอะ
ผ้าขาวดิบผ้าดิบอย่างเงี้ยมาให้เธอไปถึงโรงพยาบาลพระพุทธบาท
ห้าโมงเย็นก็ไปถามหาเขาว่ามีศพชื่อนายวิรัติสิงห์ทอง
หรือนิวัฒน์สิงห์ทองไหมเพราะบอลบอกว่าพ่ออะ
เปลี่ยนชื่อจากนิวัฒน์เป็นวิรัต แล้วก็บอกว่าโรงพยาบาล
เขาบอกมีชื่อนี้แต่ว่าศพเนี่ยส่งไปที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์รังสิตแล้ว
ก่อนเธอไปถึงแค่สิบห้านาทีเองอะเธอกลับไปบอกแม่ก็เลยคุยกันเรื่องทำศพ
มีป้าออนป้าออนคือพี่สาวพ่อนะคะ
โทรมาบอกว่าเออป้าคุยกับตำรวจแล้วก็โรงงานที่ทำงานของพ่อเรื่องเสียชีวิตเรียบร้อยแล้วนะ
เดี๋ยวหนูเตรียมเอกสารเลยนะลูกเตรียมทะเบียนบ้านเตรียมบัตรประชาชน
แล้วก็เตรียมทะเบียนสมรสด้วยแล้วหนูไปรับศพพ่อวันพรุ่งนี้บ่ายสองโมงนะ
ให้ฝั่งหนูอะเป็นฝั่งจัดงานศพ ป้าออนก็ยังโทรมาอีกโทรกลับมาอีกรอบนึงด้วย
บอกเธอกับแม่ว่าเออและไอ้เรื่องเงินประกันเนี่ย
ฝั่งหนูเนี่ยจะได้ล้านกว่าบาทนะ

และผู้รับผลประโยชน์เนี่ยพ่อเขาเขียนไว้
ก็คือตัวหนูกับน้องก็คือให้ลูก
มีเงินเยียวยาจากรถพ่วงคู่กรณีอีกหนึ่งล้านด้วย

ที่ว่าจะนัดตำรวจอะไรไปรับศพพ่อตอนบ่ายสอง
เธอก็ไปไม่มีใครมาสักคน

อ้าวไม่เป็นไร
จัดงานศพเมื่อคืนเนี่ยคืนแรกห้ามีนาคมที่วัดบ้านร่อม
เธอก็สั่งดอกไม้จัดงานหีบศพอะไร

และอย่างที่บอกในโรงไม่มีร่าง

เลยถามว่าเอ้าแล้วเอาเส้นผมมาจากไหนอะ

บอกว่าร่างของพ่อบริจาคให้โรงพยาบาลไปแล้ว
บ่ายเบียงไม่ยอมเอาใบมรณบัตรมาให้ดู
ไม่ยอมเอาใบเปลี่ยนชื่อมาให้ดูด้วย
เธอก็เอกใจจัดงานสวดไปคืนนึง
ไม่เห็นเพื่อนที่โรงงานพ่อจะรู้เรื่องอะไรเลย
ญาติฝั่งพ่อไม่มีใครมางานศพสักคนเดียว
มันแปลกอะ นี่ผม

ส่งมาให้แบบนี้เธอเลย

เออไม่รู้ผมจริงหรือผมปลอมด้วยนะอย่างนี้

โทรหาทั้งกู้ภัยร่วมกับตันยูใช่ไหมที่จัดการศพ

สี่มีนาคมกระบะชนรถพ่วง

ว่าให้เตรียมมารับศพพ่อเตรียมเอกสารเลยนะ

โทรหาป้าพินดีกว่า ป้าพินก็เป็นพี่สาวพ่ออีกคนนึงถามป้าพินเรื่องนี้มันยังไงอะ เป็นยังไง
พินบอกไม่รู้ไม่รู้ไม่ยุ่ง
เธอก็เค้นถามตกลงยังไงป้าพินพ่อตายจริงเหรอ
ญาติฝั่งพ่อไม่เห็นมีใครมางานเลยอะ
นี่เจ้าของร้านดอกไม้จะแจ้งความหนูอยู่แล้วนะ
ป้าบอกความจริงกับหนูได้ไหม ป้าพินเลยบอกว่า
ก็ถามลูกใหม่ของพ่อเองให้แล้ว
ยังไม่ตายไปหาปลาอยู่กับเมียใหม่ พรบห้าแสนค่ะ
มีประกันชีวิตพ่อที่เขาแจ้งหนูมาคือพรบห้าแสนที่เขาบอกว่าตำรวจบอกมาแล้วก็คือมีรถพ่วงรถพ่วงเนี่ยข้างหลังคันสุดท้ายที่เขาชนพ่อหนูให้ล้านหนึ่งคือจบที่ล้านหนึ่งไม่ต้องขึ้นศาล
ที่เป็นลูกเมียน้อยค่ะว่าพ่อยังอยู่ไหม
คำตอบก็คือว่าพ่อยังอยู่พ่อไปหาปลากับแม่อยู่

ใช่หนูก็เลยรู้ว่าเออตอนนี้พ่อ
คือเหมือนเหมือนรู้ว่าตอนนี้คือจะโดนหลอกแล้ว
ก็ได้คุยกับแม่ของคุณอภิชยาดา
ซึ่งก็คือภรรยาที่จดทะเบียนสมรสกัน
กับคนที่ตายทิพย์นายวิรัติหรือว่านายนิวัฒน์เนี่ยนะคะ

คุณสุกัญญาก็เล่าบอกว่าเธอจดทะเบียนกับสามีในชื่อ

เธอบอกว่าสามีเธอนายนิวัฒน์คนนี้

ตอนนี้ที่อยู่กับคนปัจจุบันเนี่ยคือ

แล้วก็มีลูกชายอายุสิบสามปี
อยู่ด้วยกันที่อำเภอบ้านหมอที่จังหวัดสระบุรี
อันนี้ใบทะเบียนสมรสนะคะ

มีความพยายามจะขอหย่าอยู่หลายครั้งจากฝั่งอดีตสามี
เมษายนปีหกสี่เนี่ยเขามาขอหย่าแต่เธอไม่หย่าให้

ส่งหลานสาวมาเจรจาขอหย่าแล้วเสนอเงินให้หกแสนบาท
นัดเจอที่อำเภอท่าเรือ ยี่สิบแปด ธันวาคม
เธอก็ไปนะแต่เขาไม่มา

มีการตกลงกันว่าเดี๋ยวเมษายนนี้

แต่มันยังไปไม่ถึงเมษาเนอะมันยังอยู่ที่มีนาคมอยู่

อยากให้สามีอดีตสามีเนี่ยช่วยมารับผิดชอบหน่อย

อายนะทั้งอับอายทั้งเดือดร้อน
ไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนจ่ายค่าจ้างงานศพเลย

ตอนแรกเนี่ยคิดว่าจะได้เงินประกันจากบริษัทของสามีสองแสนบาทมาจ่าย

เธอบอกเลยว่าหลังจากนี้นะ

และถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งอดีตสามีตายจริง
เธอจะไม่แบ่งเงินให้ใครเลยไม่ทำศพให้ด้วย
คือทั้งอดีตภรรยาและลูกสาวเนี่ย
อดกันร้องไห้หนักมากนะเขาบอกว่า

คือถึงแม้จะแยกทางกันไปแล้วมันก็คือพ่อของลูก
แล้ววันที่รู้ข่าวเนี่ย
แม่ลูกคู่นี้เขาบอกเขามีเงินติดตัวอยู่แค่ร้อยห้าสิบบาท
แต่เขาอยากงานศพอยากจัดงานศพให้พ่อให้ดีที่สุด

หนูไม่มีเงินนะคะ ใช่ เพราะหนูก็ไม่มีตังค์ หนูจะเอาเงินที่ไหนจ่ายให้เขา ในเมื่อกันทำกันแบบนี้หนูก็ต้องให้เขามารับผิดชอบจ่ายทั้งหมด หนูไม่เอาอะไรหนูขอให้รับผิดชอบหนูทั้งหมด
แล้วทำยังไงหนูอายเขาไหมล่ะ อายเขาเลยอะ

ถ้าเป็นแบบนี้ หนูไม่หย่า หนูเอาไว้อย่างนี้เลย

ครั้งสุดท้ายแล้วหนูก็ทำให้เต็มที่แล้ว
คือโรงหนูก็เอาใบที่มันแพงที่สุดที่ดีที่สุดสำหรับเขา
คิดว่าครั้งสุดท้ายแล้วหนูก็ต้องทำให้เต็มที่อะค่ะ
แต่คือเขามาทำแบบนี้กัน
เขาก็น่าจะรู้ว่าคือหนูไม่มีเงินนะคะ
เอาเป็นว่านายนิวัฒน์เนี่ยไม่ได้ตายแล้วผมที่ส่งมาให้นี่ผมใคร
วันนี้ตำรวจสพท่าเรือก็ตรวจสอบเส้นผมที่อ้างว่าเป็นของนายนิวัฒน์ด้วยนะคะ
ตำรวจสพท่าเรือก็ไปติดตามตัวนายนิวัฒน์ซึ่งเขาเปลี่ยนชื่อเป็นวิรัตแล้วนะคะ

ก็ไปตามตัวในตั้มที่บ้านไม่เจอตัวค่ะ
ชาวบ้านเขาบอกว่าเอ้ยตั้มยังไม่ตายนะ
เลยไปสอบถามที่ทำงานกับญาติบอกเออตอนนี้เป็นเรื่องแล้วบอกตั้มช่วยติดต่อตำรวจด้วยคุณต้องมาชี้แจงแล้วล่ะ
ห้าโมงเย็นในตั้มมาให้ปากคำที่สภมาพร้อมกับภรรยาใหม่ก็คือคุณแชล่ม
นี่นี่เสื้อสีแดงแขนเสื้อสีเทาเนี่ยค่ะนี่คือในตั้ม มาพร้อมภรรยาใหม่คือคุณแชล่มนะคะ อ่า
วันนี้เขากับภรรยาออกไปหาปลาลูกชายอยู่บ้านคนเดียว
ก็ลูกชายโทรมาบอกอีกบอกว่าพ่อมีตำรวจมาที่บ้านอะ
มาถามว่าพ่อตายหรือเปล่าเขาบอกเอ้ยงงจังเลยสองรอบแล้ว
ก็เลยตัดสินใจมาพบตำรวจ ในตั้มยืนยันว่า ไม่รู้เรื่องที่
อดีตภรรยากับลูกสาวอ้างว่ามีคนไปบอกว่าเขาตาย
เพราะหลังเลิกกันเนี่ยไม่เคยติดต่อกันเลยอยากจะอย่าขาดกันด้วยซ้ำ
แต่อีกฝ่ายเนี่ยไม่ยอมหย่าแล้วก็ไม่รู้เรื่องด้วยที่บอกว่า
อะไรนะหลานสาวไปเสนอให้หย่าพร้อมกับเงินหกแสนที่นัดกันอะ
เขาบอกเขาไม่รู้เรื่องเลยถามว่าเขาได้ทำประกันไว้จริงไหม
จริงคือถ้าเขาตายเนี่ยมันจะมีเงินประกันจากที่ทำงานประมาณ
หนึ่งล้านสี่แสนบาทและประกันชีวิตอีกหนึ่งแสนบาท
เขาเลยบอกว่าจากนี้ขอให้เป็นเรื่องของตำรวจจัดการก็แล้วกัน
เขายืนยันว่าตัวเขาเองไม่ได้สร้างเรื่องไม่ได้กุเรื่องว่าตาย
เพื่อเอาเงินประกันหรือหลบหนีอดีตภรรยาอะไรใดเลย
แล้วเขาบอกว่าไม่ไม่เคยเปลี่ยนชื่อด้วยค่ะ อ๋อเหรอฮะ
งงแล้วทีเนี้ยส่วนในบอลที่ถูกอ้างถึง
ตำรวจก็เอาตัวมาสอบปากคำแล้วนะคะบอลบอกว่าผมไม่รู้เรื่อง
บอลนี่เป็นคีย์แมนเลยนะเป็นเป็นบุคคลสำคัญในเรื่องนี้เลยนะ
อืมเพราะบอลคือคนแรกที่โทรไปบอกลูกสาวเขาว่าพ่อตายอ่า
เป็นคนไปบอกด้วยว่าเออศพถูกย้ายไปโรงพยาบาลนู้นแล้วอืม
เป็นคนไปบอกอีกว่าเนี่ยพ่อบริจาคร่างให้โรงพยาบาล
และเป็นคนส่งรูปทำศพมาให้เป็นคนขี่รถเอาผมมาให้ด้วย อืม
ตำรวจสอบบอลอยู่บอลบอกบอลไม่รู้เรื่องอะ ด้านนางแชล่มภรรยาใหม่ของในตั้มก็บอกเหมือนกันว่า
สาบานด้วยชีวิตเลยนะไม่รู้เรื่องจริง
ไม่รู้เรื่องเลย แล้วก็ทางบ้านฝั่งเมียเก่าใครเป็นคนไปแจ้งอะไรเขายังไง
อันนี้ก็ไม่รู้ครับ ว่าจะต้องเข้าไปคุยหรือไปอธิบายอะไรให้ทางฝั่ง ไม่เลยครับ
ให้ตำรวจเขาจัดการเอาเองเลย ครับ เราไม่เข้าไปคุย แล้วเดี๋ยวจะให้ตำรวจเขาจัดการ
ยืนยันว่าไม่ได้มีการสร้างเรื่อง เอาเงินประกันหรือว่าตายหนีเมียเก่าอะไร ไม่รู้เรื่องอะไรทั้งสิ้น ไม่
ไม่มีไม่มีครับ ครับไปให้เขาหย่าให้เขาไม่ยอมหย่า นานแล้วนานแล้ว นานยังครับ
ก็ หลายปีแล้วล่ะ ล่าสุดเนี่ยเขาบอกเมื่อธันวาก็ไปขอเขาหย่าอีกที
ให้ทางหลานสาว ติดต่อไป ธันวาปีที่แล้ว มีไหม ธันธันวาไหนครับ ไม่มีไม่รู้เรื่อง
วันที่สี่แฟนกลับจากทำงานก็ไม่มีใครรู้เรื่องอะไรแต่หัวหน้าก็โทรมาบอกว่า
ตั้ม รู้ไหมเนี่ยเขาว่าเองตายอะเองอยู่ไหน แฟนก็บอกว่าอยู่บ้าน นั่นแหละค่ะ
แล้วก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรเลยคิดว่ามันก็คงจะจบพอตอนเช้าไปหาปลาอีก
ลูกชายก็โทรไปบอกว่าแม่มีคนก็บอกว่าพ่อตายบอกตรงว่าไม่รู้เรื่องอะไรเลยจริงค่ะ

แล้วใครไปปลุกปั่นหรือไปไปไป
อันนี้ก็ไม่ทราบค่ะอันนี้ก็ไม่ทราบเขา
ต่างฝ่ายต่างยืนยันว่าไม่รู้เรื่องนะคะไม่ว่าจะเป็นฝั่งของตั้มและภรรยาใหม่
หรือจะเป็นในบอลที่ถูกอ้างว่าเป็นคนโทรไปบอก
ทางฝั่งของอดีตภรรยากับลูกสาวเขาก็ยืนยันว่าเขาได้รับแจ้งแบบนั้นจริง
งั้นอยู่จะไปหาเรื่องกู้เงินใส่ตัวทำไมให้เป็นหนี้
ตอนนี้ตำรวจสภท่าเรือก็อยู่ระหว่างเรียกสอบปากคำคนที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้ทุกคน
เพราะว่ามีถ้าฟังจากลูกสาวคือมีป้าออนมีป้าพินอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
จะตรวจสอบว่าเรื่องนี้ตกลงใครโกหกหรือมันมีใครปล่อยข่าวหรือเปล่า
ถ้าการกระทำดังกล่าวไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนก็ตามเข้าข่ายความผิดตามกฎหมายเนี่ย
ก็จะแจ้งข้อกล่าวหาให้กับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกคนค่ะ